เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาตรวจจับที่นครศรีธรรมราช

เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจศรีวิชัย
ของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

ในโรงเก็บของแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเชียนใหญ่นะคะ

ของกลางได้ทั้งเงินสดได้ทั้งไพ่เนี่ยนะคะ

พานักพนันทั้งหมด สามสิบห้า คน

ลงบันทึกการจับกลุ่มที่ที่ว่าการอำเภอเชียนใหญ่
สำหรับบ่อนพนันแห่งนี้เป็นของนักการเมืองท้องถิ่น
เขาบอกแบบนี้นะซึ่งเปิดมาแล้วสองเดือน
ทุกวันจะมีนักพนันทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผู้เท่าผู้แก่
มาเล่นพนันกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ไม่พอมีเจ้าแม่เงินกู้
มาตั้งเคาน์เตอร์อยู่แถวบ่อนด้วยให้นักพนันกู้ยืม
ไม่ใช่ดอกเบี้ยต่ำนะดอกเบี้ยสูง
ข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งเขาอยู่แถวนั้น
ทนดูพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว
เป็นบ่อนพนันของนักการเมืองท้องถิ่นใช่ไหม
ร้องเรียนผู้ว่าแล้วนำมาสู่การจับกลุ่มค่ะ